ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจที่ผมดำเนินการอยู่เนี่ย
ไม่มีรายรับเข้ามาเลย เป็นศูนย์
คนที่ถือครองทุนหรือพวกที่มีทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆเนี่ย
เป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากเศรษฐกิจในแต่ละปีมากกว่า
ดังนั้นเนี่ยมันก็คือมันก็ต้องมีอะไร เอ่อ ผิดปกติสักอย่างหนึ่งใน
ในระบบการคำนวณค่าจ้างของเรา
มันมีครัวเรือนจำนวนมากนะครับที่นะครับ ตอนนี้การออมนะครับมีค่าน้อยกว่า
ศูนย์ สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับผู้ชมผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะคะ
อยากคุยเรื่องรายได้นิดนึงค่ะ เพราะว่าใช่แล้วว่า
คือเวลาที่ของแพงคนก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ย
ถ้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถ้าขึ้นรายได้

จากปี ห้าหก ที่เราขึ้นค่าจ้าง ค่าจ้างขั้นต่ำเป็น สามร้อย บาทเนี่ย
จนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณปีละเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเอง
ดังนั้นเนี่ยมันก็คือมันก็ต้องมีอะไร เอ่อ ผิดปกติสักอย่างหนึ่งใน
ในระบบการคำนวณค่าจ้างของเรา
ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันสูงขึ้นมา
สะท้อนมูลค่าที่เขาสร้างได้เนี่ยให้มันเท่าทันกันเนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยมันก็น่าจะช่วยทำให้ เอ่อ ค่าจ้างขั้นต่ำมันสะท้อน

ถ้าต้องรอให้นายจ้างกับลูกจ้างต่อรองกันเอง
ก็คือระบบค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคณะกรรมการสามฝ่ายไตรภา
คีนะคะก็คือว่านายจ้างลูกจ้างแล้วก็รัฐ
อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันขึ้น automatic ทุกปีได้ไหม
แล้วก็ หาอะไรมาเป็น มาเป็นตัวอ้างอิงสักอย่างหนึ่ง อืม

เหมือนกับว่าให้มันขึ้นอัตโนมัติทุกปีทุกปี โดยมีสองตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวอ้างอิง
ไม่ต้องรอให้ให้สามฝ่ายเนี่ยคุยกันจะได้ไหมนะคะก็เป็น
ในแง่ของภาคของการบริหารจัดการเองเศรษฐกิจเอง
รวมถึง รายรายรับของเราที่มันจะขึ้นขึ้นลงลงมันก็มันก็เบสจากตรงเนี้ย
เช่นเดียวกันถ้าผมไม่ได้เป็นอยู่ในธุรกิจที่แตะเรื่องการท่องเที่ยว
แล้วก็ยังมีกำไรหมุนเวียนอยู่ในบริษัทได้เป็นอย่างดี
สิ่งที่ผมอยากจะบอกพนักงานก็คือว่าโอเค
ข้าวของแพงขึ้นสิ่งที่บริษัทจะทำก็คือการเพิ่มค่าแรงให้คุณ

ค่าโทรศัพท์ ค่าไฟ ค่าน้ำ
จริงๆเนี่ยทุกอย่างมันเป็นค่าคงที่ทั้งสิ้นเลย
แต่ค่ากินกับค่าเดินทางที่เขาประสบอยู่ทุกวันเนี้ย
เราก็เลยมองว่าไม่ใช่ปัญหาในการที่เราจะลงไปช่วยเขา
การเพิ่มเงินเดือนหลักร้อยกว่าๆ
จริงๆแล้วมันคือสินน้ำใจที่ดีมากๆนะฮะใน

เพราะเขามองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การมาช่วยเหลือเขา
แต่มันคือการตอบแทนลูกจ้างในแง่ของการทำงาน
แล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่า เออเขาอยากอยู่ทำงานที่นี่ต่อๆไป
มันก็จะเป็นการตรึงในแง่ของความแข็งแรงของตลาดแรงงานได้ดีมากขึ้นครับผม
มันมีครัวเรือนจำนวนมากนะครับที่นะครับ ตอนนี้การออมนะครับมีค่าน้อยกว่าศูนย์
นั่นก็หมายความว่าเขามีรายจ่ายมากกว่ารายรับ

เขายังไม่สามารถที่จะมีเงินออมเลย
เราพบว่ามีทั้งหมดประมาณ สิบ ล้านครัวเรือน
มันจะสะท้อนว่ามันมีความเหลื่อมล้ำ
มันก็แปลว่าคนที่ถือครองทุนหรือพวกที่มีทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆเนี่ย
เป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากเศรษฐกิจในแต่ละปีมากกว่า
ตลาดแรงงานของเมืองไทย
มันจะสะท้อนว่าตลาดมันไม่ได้ตลาดแข่งขันสมบูรณ์
หรือเป็นตลาดที่ธุรกิจเนี่ยมีอำนาจในการกำหนดเวทคุมค่าแรงให้มันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าธุรกิจมีกำไรส่วนเกินนะครับ
เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าค่าแรงขั้นต่ำสามารถขึ้นได้ในระดับหนึ่ง
ว่าเอ๊ะมันยังมีธุรกิจอีกจำนวนมากที่รัฐต้องการใช้แรงงานนะ

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรามีแชนที่จะสามารถเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำด้วยช่องทางนี้ด้วยอีกช่องทางหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยด้วย